คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันที่ประเด็นร้อนสนั่นโซเชียลกันหน่อยดีกว่านะ
เขาลงคลิปแกล้งน้องคริสพีรวัตร
แล้วคือไม่ได้แกล้งแค่คนเดียวคือมีเพื่อนร่วมอุดมการในการแกล้งด้วย
มันก็เลยทุกคนช่วยแกล้งน้อง
จนน้องเนี่ยร้องไห้ระหว่างซ้อมละครเวทีลิขิตรักชิงบันลัง

คือมารู้ทีหลังว่าคนต้นคิดเนี่ยก็คือนักร้องรุ่นพี่อย่างพี่กันนพัฒน์
งานนี้โอ้โหรถทัวร์เลี้ยวไปนู่นเลยหากันนพัฒน์นะฮะ
ทั้งกันตั้มนะฮะโดนแฟนคลับคริสพีรวัตรถล่มเละเลย
จนดันแฮชแท็กเซฟคริสพีรวัตร
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งตอนนั้นไปเลยคุณผู้ชม
ล่าสุดเมื่อวานนี้ใจเย็นกันก่อน
ทีมงานเปิดห้องซ้อมให้พี่นักข่าวไปเก็บภาพนักแสดงมาครบเลย
ไม่ว่าจะเป็นพี่นุ้ยสุจิราแพรวารวมไปถึงกันตั้มโดม

หลังจากซ้อมเสร็จสามทุ่มทีมงานเราก็รอนะน้องกัน
พี่กันพี่ตั้มแล้วก็คริสมาเปิดใจเคลียร์ดราม่ากันเลย

ยกมือไหว้ขอโทษที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา
ตัวพี่การเองเนี่ยยอมรับว่าผมเป็นคนต้นคิดเอง
ส่วนทางด้านตั้มเนี่ยตั้มบอกว่าผมก็ผิดเต็มเหมือนกันที่วางแผนการ
โดยไม่ได้คิดถึงใจแฟนคลับของน้องคริสเขา

แกล้งน้องมันก็สนุกดีคิดฟิลนั้นเฉย
ส่วนคริสเองก็ขอโทษด้วยที่ผมเป็นคนขี้แง
แล้วก็เข้าใจว่าที่พี่ทั้งสองคนแกล้งเนี่ย
เพราะว่าพี่เนี่ยก็รักเราที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยโกรธกันเลยนะคะ
แล้วก็จากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ทุกคนเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นอีก
กันแล้วก็ตั้มเองก็จะระวังเรื่องทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไป
เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งสามหนุ่มกันหน่อยค่ะ

ผมรู้สึกไม่ค่อยดีดีกว่าครับ
หลังจากที่มันเริ่มออกมาในทิศทางลบอะไรอย่างนี้ครับ
คือผมต้องบอกว่ายอมรับเลยว่าเป็นคนขี้แกล้ง

เอาง่ายก็คือโตมากับสังคมที่เป็นแบบนี้
ที่แคบมันอาจจะไม่เคยมีเหตุการณ์
หรือว่าบทเรียนอะไรที่ทำให้เราได้มองอีกมุมหนึ่ง

ขอโทษทุกคนที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ถือว่าจะเป็นบทเรียนของพวกเราทุกคนในภายภาคหน้าต่อไปเลยครับ
ว่าเราอาจจะเข้าใจว่าโอเคในสังคมยุคนี้
อะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
เอาเป็นว่านุ่มเขาเคลียร์ใจกันไปแล้วนะคะ
เอฟซีก็รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ
คุณผู้ชมค่ะจากหนุ่มขี้แค